เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะครับ
และคนก่อเหตุก็ช่างใจร้ายเสียจริง
ผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเธอเป็นผู้หญิง
อายุสี่สิบแปดปีเธอเป็นดาวนซินโดรม
แล้วก็ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว เมื่อวานหา
ร่องรอยของการถูกข่มขืนด้วย ล่าสุดตำรวจไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพช่วงที่เธอเดินออกจากบ้านไปแล้วมีชายต้องสงสัยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับโอ้โห คือทำไมถึงทำกันขนาดนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้ เป็นช่วงพบศพนะครับเมื่อคืนนี้ครับเป็นป่าละเมาะ ใต้ทางด่วนอุดรรัตยาบริเวณปากซอยร่วมสุขเจ็ดทับยี่สิบสี่ อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุ
มีคนไปเจอศพผู้หญิงคนนี้ สมมุติว่าเธอชื่อซิมก็แล้วกัน อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับเธอเป็นดาวน์ซินโดรมนะครับญาติตามหาตั้งแต่เช้าสุดท้ายมาเป็นศพอยู่ตรงนี้นะครับ สภาพศพที่เจอนอนหงายอยู่บนเนินดิน ส่วนช่วงขาเนี่ยแช่อยู่ในร่องน้ำ สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวนุ่งกางเกงสีดำ แล้วก็คอหัก คาดว่าเสีย
ชีวิตมาแล้วประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนมีผู้มาพบศพ นี่คือ จุดที่ไปเจอศพแล้วก็สภาพศพนะครับ พี่สาวของผู้ตาย พี่สาวอายุหกสิบสี่แล้วนะ พี่สาว โอ้โหนี่ฮะตอนที่รู้ว่าเจอศพเนี่ยร้องไห้ บอกว่าน้องสาวเป็นดาวซินโดรมแล้วก็ป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้ายเมื่อวานนี้ออกจากบ้านตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคือ
นหายออกจากบ้านไปเลย จนค่ำเนี่ยยังไม่กลับบ้านพยายามหายังไงก็หาไม่เจอ จนกระทั่งช่วงค่ำๆมาเจอรองเท้าแตะของน้องสาวตกในร่องน้ำหนึ่งข้าง แล้วห่างไปอีกยี่สิบเมตร ก็เจอร่างของน้องสาวนอนเสียชีวิตอยู่ คือจากสภาพเนี่ยพี่สาวเชื่อว่าต้องถูกลวงออกมาจากบ้าน แล้วก็ทำร้าย ทำร้ายจนเสียชีวิตนะฮะคือก่อนหน้านี้พี่สาวบอกว่ามี
คนเห็นน้องสาวเดินออกมาจากบ้านเหมือนกับเดินตามผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายแปลกหน้าสวมชุดสีดำ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ในจุดเกิดเหตุนะฮะ ค่ะ
ส่วนที่ศพก็จะมีลักษณะรอยของปลิงดูดอยู่ที่ขาทั้งสองข้าง
เพราะว่าขาเนี่ยแช่น้ำอยู่ตรงนั้นมีร่องน้ำนะครับ เจ้าหน้าที่จะส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับซึ่งผลการชนะสูตร
ออกมาแล้วนะฮะล่าสุดพบร่องรอยการถูกข่มขืนด้วยนะครับ อวัยวะเพศฉีกขาดนะครับ
และการเสียชีวิตเสียชีวิตลักษณะขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำนะฮะ
โอ้โหนี่ฮะแสดงว่าคนร้ายเนี่ยคือสันนิษฐานได้หลายอย่างเลยนะ
คือลวงเขาออกมาแล้วก็ไปข่มขืนเขา แล้วคงจะจับเขากดน้ำจนขาดอากาศหายใจ
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้นะครับถ้าไปดูไทม์ไลน์ของผู้ตายเมื่อวานนี้
สิบสามกันยายนนะครับตอนเก้าโมงเช้า มีชายต้องสงสัยคนหนึ่งเดินมาที่บ้าน
แล้วเธอก็ คือเหมือนกับว่าเอากางเกงยีนขายาวเนี่ยมาให้ที่บ้านนะครับ
ลักษณะมาหาที่บ้านอย่างนี้นะครับแล้วสิบโมงครึ่ง เธอก็เดินออกจากบ้าน
ตามชายต้องสงสัยคนนี้ไป แล้วไม่กลับเข้ามาที่บ้านเลย
เย็นเนี่ยญาติเริ่มแบบตามหาแล้ว หายังไงหาไม่เจอ ค่ะ
จนกระทั่งห้าทุ่มไปเจอศพอยู่ที่ป่าละเมาะ ที่อยู่ข้างทางเป็นป่ารกร้างอยู่แถวบ้านนะฮะ
โอ้โหพฤติการของคนร้าย คุณผู้ชมคะอยากให้ดูหลักฐานสำคัญ
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดคือเราส่งจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้นะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการตามหาตัวคนร้ายอันนี้ภาพแรก
กล้องวงจรปิดตัวแรกนะคะอยู่ปากซอยที่เกิดเหตุเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ
ใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นห้าส่วนสีดำแบบนี้ค่ะ เดินเข้ามาในซอยนะคะ
โมงยี่สิบนาทีแล้วก็เนี่ยค่ะผู้เสียชีวิตครับใส่เสื้อลายสีเหลืองส้มกางเกงขาสั้นอะ
เดินตามเข้าไปแล้วก็ผ่านหน้ากล้องไปอะนะคะ แล้วคือที่เดินเข้าไปอะ
มันคือจุดเกิดเหตุไงคะนี่ค่ะ กล้องวงจรปิดจุดที่สองค่ะ
ร้านซ่อมรถยนต์ที่อยู่กลางซอยที่เกิดเหตุภาพนี้ ก็เห็นผู้ชายต้องสงสัยเหมือนกับเอาอะไรคลุมหัว
เอาเสื้อคลุมหัวเอาไว้อะ นี่นะคะก็เดินผ่านกล้องไป
และผู้เสียชีวิตก็เดินตามหลังมาเหมือนเดิมแต่ก็ทิ้งระยะห่างนะคะ
ครับก็เหมือนกับภาพจากกล้องวงจรปิดภาพแรกจุดแรกที่ให้ดูไปนี่ค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปจนสุดมุมของกล้องวงจรปิดนี่นะคะ
ทีมข่าวของเราพอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดสองมุมนี้มา
ก็พยายามจะตรวจสอบดูว่าทั้งผู้ชายต้องสงสัยคนนี้
และตัวผู้เสียชีวิตเขาเดินย้อนกลับมาบ้างหรือเปล่าหรือว่าเดินเข้าไปแล้วก็หายไปเลย
แล้วก็ไปเกิดเหตุเลย คือหลังจากที่ผู้ชายต้องสงสัยและผู้เสียชีวิตเดินเข้าไปในซอยตรงเนี้ยค่ะ ครับ
ไม่ได้ย้อนกลับมาที่ทางเดิมอีกเลยนะคะ แน่นอนผู้เสียชีวิตเขาถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ครับ อ่า แต่ตัวผู้ชายต้องสงสัยอะ ก็ไม่เดินย้อนกลับมานะคะ
หายไปเลย ไม่เยินย้อนกลับมาตามภาพในกล้องวงจรปิดทั้งสองมุมนี้เลย
หมายความว่าไม่ได้กลับทางเดิมทางซอยนี้ไม่รู้ออกไปทางไหน
ค่ะ คือลักษณะเดินเนี่ยเหมือนเดินนำหน้าเขาก็คือตรงเนี้ยถ้าดูจากภาพแค่นี้
เขาก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันนะ ค่ะแล้วก็ทิ้งระยะห่างพอสมควรนะคะ
ครับ กล้องอีกมุมหนึ่งตรงที่เป็นเนี่ยฮะ
คือจะเห็นว่าผู้ตายเธอเหมือนกับหันหลังกลับมามองอยู่ทีนึงด้วย
ก็ไม่รู้ว่าสมมุติถ้าใช่เขาอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะ
ไม่แน่ใจค่ะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องก็ได้หรือว่าจะยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
หรือบอกอะไรไว้นี่หันมามองทีนึง ถึงทำให้
คุณซิมเนี่ยเขาถึงเดินตามไป แต่นี่ก็ถือว่าเป็นภาพสุดท้าย
ได้เห็นผู้เสียชีวิตนะคะก็เดินผ่านกล้องวงจรปิด
สองมุมนี้เข้าไปในซอยแล้วด้านในอะค่ะ
มันก็คือจุดที่พบศพ เนี่ยแม้จะทิ้งระยะห่าง
แต่เดินตามไม่หยุดเลยนะค่ะเดินตามไปเรื่อยฮะ
ไปเรื่อยเลยฮะ ห้าทุ่มก็มีคนไปเจอศพ ส่วนผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ไม่ได้ย้อนกลับมาอีก เจ้าของบ้านปากซอยที่เกิดเหตุนะครับชื่อว่า นายนงฤทธิ์มนตรีนี่ฮะ คือคุณนงเนี่ยบอกกับคุณจิรายุทธผู้สื่อข่าวของเรานะครับ บอกใช่ค่ะ ว่าช่วงที่ผู้ตายพร้อมกับผู้ชายต้องสงสัยเดินผ่านหน้าบ้าน ตอนนั้นได้ยินเสียงหมา
ก็เลยเดินออกไปดู ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ามีหมาเนี่ยมันเดินเข้าไปใช่ไหมตอนที่ มีคนเดินผ่านบ้านเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยทางเจ้าของบ้านเขาบอกเขาก็ยังเดินออกไปดูอยู่นะ ก็เห็นชายต้องสงสัยเสื้อดำกางเกงดำเนี่ย เดินนำหน้า ผู้ตายไปซึ่งค่ะ ไม่รู้จักว่าผู้ชายคนนี้คือใครแต่ผู้หญิงที่เดินตามเนี่ยคุณนงบอกรู้จัก เพราะว่าเป็นคนในซอยเดียวกัน แล้วก็รู้ว่าอืม
ตอนที่เห็นยังแปลกใจเพราะว่าผู้ตายเขาไม่เคยเดินออกมาในซอยเลยนะ คือเนี่ยเดินออกจากบ้านมาในซอยเนี่ยไม่เคยเดินออกมาเลยนะครับ
ระหว่างที่ออกไปดูเห็นว่าผู้ตายไม่ได้มีท่าทีขัดขืนอะไร ไม่ได้ลักษณะแบบฉุดกระชากลากถูหรือว่าดึงหรือว่าอะไรไปก็เห็นว่าเดินตามกันไป
แต่ทีนี้ด้วยความรู้สึกว่ามันแปลกก็เดินออกไปดูอยู่ที่หน้าบ้าน พอมีญาติของผู้ตายมาตามหาก็ยังชี้บอกเลยว่าเห็นเขาเดินตามกันเข้าไปในซอย
พอเห็นว่าญาติออกตามหาเนี่ยตอนนั้นคุณนงบอกก็รีบกลับเข้าไปในบ้านนะครับแล้วก็มาทราบข่าวว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วไปเจอศพ
ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ผู้ชายชุดดำที่เดินนำหน้าผู้ตายไปลักษณะท่าทางเหมือนกับวัยรุ่นที่อยู่ในซอยคนหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่กล้าฟันทงนะว่าใช่หรือเปล่านะครับ
แต่ข้อมูลทั้งหมดรวมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดได้เอาให้ตำรวจไปหมดแล้ว ผู้หญิงรู้จักกันอยู่คนซอยนี้แหละเขาสติไม่ค่อยดีแต่ผู้ชายนั้นไม่ค่อยเห็นครับไม่ค่อยคุ้นหน้าแต่ว่า พอดูกล้องดูแล้วมีคนมาทักว่าคนในซอยนี้คุ้นๆหน้าอยู่แถวนี้แหละซอยซอยเจ็ดนี่แหละเขาว่า
กันนะ ประมาณ ท้ายรถกับหน้ารถห่างกันสักสี่ห้าเมตรนี่แหละ ก็ไม่ได้ดึงแขนไม่ได้จูงแขนไม่อะไรนะไม่ได้บังคับกันแต่เห็นเดินตามกันไป
เอกใจเพราะว่าผู้หญิงประสาทเขาไม่ค่อยดีมันเดินออกมาแปลก
เขาไม่เคยเดินออกจากบ้านใช่ไหมผู้หญิงคนนี้
ก็เลยมาเฉง้อดูตามหลังก็เห็นแต่ผู้ชายผมฟูหน่อย
พอมีคนตามแล้วผมก็เลยเออละใจออกมาไม่ได้ห่วงแล้วว่าเออเดี๋ยวเขาก็ไปตามกันเอง
ตอนที่ผู้ตายเนี่ยก็คือนางสาวซิมเขาเดินตามผู้ชายชุดดำคนนี้ไป
มีเพื่อนบ้านที่เขาเห็นแล้วเขาจะไปธุระพอดีนะครับ
เขาขับรถตามไปด้วยนะฮะ ก็คือคุณป้าอุไรรัตน์นะครับ
คุณป้ารายรัฐอายุหกสิบสองเป็นเพื่อนบ้านของผู้ตาย
ป้าบอกว่าตอนนั้นกำลังจะขับรถไปทำธุระพอดีเห็นว่านางสาวซิมเนี่ยเขาเดินออกจากบ้าน
แล้วเดินตามผู้ชายคนนึงไปก็คือผู้ชายต้องสงสัยคนนี้นี่แหละ
ตอนนั้นก็แปลกใจอยู่เพราะปกติ ซิมเขาไม่เคยเดินออกไปไหนมาไหนกับคนแปลกหน้าเลย
ก็ขับรถตามไปเพราะว่าขับรถกำลังจะไปทำธุระนอกบ้านอยู่แล้ว
คือป้าอุไรรัฐบอกว่าก็ขับรถตามไปนะครับคือตามไปจนถึงนู่นนะฮะ
ปากซอยแถวแถวใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุที่ไปเจอศพนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยมันไปถึงจุดที่รถมันไปต่อไม่ได้แล้ว ค่ะ
เส้นทางมันรถยนต์มันไปต่อไม่ได้ ป้าบอกป้าขับรถอ้อมไปอีกซอยเลยนะ
ด้วยความเป็นห่วงเพื่อจะวนให้มาถึงตรงจุดเกิดเหตุแต่ตอนที่มาถึงตอนนั้นน่ะตอนกลางวันในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันไม่เห็นใครแล้ว ตามไม่ทันแล้วตอนที่วนมาถึงเนี่ยไม่เจอผู้ชายชุดดำคนนี้ไม่เจอซิมแล้วนะครับ
แล้วป้าเองก็มีธุระต้องรีบไปทำต่อก็เลยขับรถออกไป พอกลับมาถึงบ้านตอนเย็น
ญาติของซิมเขาบอกว่านี่หายออกไปจากบ้านตั้งแต่เช้ายังไม่กลับบ้านเลยนะ
แล้วกำลังตามหากันอยู่ป้าก็เลยบอก แล้วเขาก็ไล่ไปดูกันจนไปเจอศพอยู่ในป่าละเมาะฮะ ค่ะ
เราก็ต้องเลี้ยวมาทางนี้สิเพราะว่ามันซอยมันอยู่นี่ที่เราไปไม่ได้

แล้วเราก็มองหาไม่มีแล้วไม่เห็น
คงจะไปนั่งเล่นอะไรกับเพื่อนกับคนนั้นหรือเปล่า
แล้วก็ว่าคิดในใจคงจะไม่มีอะไรหรอก

คุณผู้ชมคะมาดูข้อมูลจากทางตำรวจดูหน่อยค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพปากคลองรังสิต
ก็ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไปเดินดูรอบ
ตอนนี้ยังไม่เจอเสื้อของผู้เสียชีวิตที่ใส่มาในวันเกิดเหตุเลยอะค่ะ ครับ
แต่ไปเจอเสื้อยืดแขนสั้นสีกรมท่า
ด้านหน้ามีลาย
เสื้อตัวนี้มันแขวนอยู่บนต้นไม้
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
เนี่ยค่ะคือตำรวจก็ต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน

เนี่ยเสื้อยืดสีกรมท่ามีลายอืม
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

ที่เป็นผู้ชายต้องสงสัยที่เห็นในกล้องวงจรปิด

ได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายต้องสงสัยคนนี้
คล้ายกับวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ในซอยเดียวกัน

เจอตัวผู้ชายต้องสงสัยคนนี้แล้วนะคะ
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักค่ะ ครับ
นี่ค่ะนำตัวขึ้นรถไป
ไปสอบปากคำที่โรงพักค่ะครับ
แต่ตอนนี้เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะ
ตำรวจสอบปากคำไม่นานเท่าไหร่คุณผู้ชม
แล้วตำรวจก็ปล่อยตัวผู้ชายคนนี้ออกมา
นี่นะคะไปถึงโรงพัก เข้าไปไม่นาน
แล้วปล่อยออกมาทีมข่าวก็ไปถามตำรวจนะ
ว่าคุยกับชายต้องสงสัยคนนี้นี่ได้ข้อมูลอะไรยังไง

ทางตำรวจชุดสืบสวนให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ที่พาตัวมายังไม่ได้สอบปากคำอะไรอย่างละเอียด

แต่ที่พาตัวมามาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ยืนยันว่าผู้ชายคนนี้ที่พาตัวมาโรงพัก
ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยในภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

แต่ว่าคนในพื้นที่บอกว่าสงสัยคนนี้แน่เลย
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปเปรียบเทียบดูอะค่ะ
กลายเป็นว่าสุดท้ายตำรวจบอกว่าคนละคนกัน
คนนี้กับคนเมื่อสักครู่นี้ คนละคน

ดูจากลักษณะการเดินอะไรก็ตำรวจอาจจะดูตรงพวกนี้ด้วยใช่ไหม นี่นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมการเดินตำรวจบอกคนละคนกันนะคะ

สำหรับผู้ชายคนนี้ที่ชาวบ้านเขาสงสัยว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
มันคล้ายกับคนในกล้องวงจรปิดจริงจริง ครับ
ทีนี้ค่ะคนที่ตำรวจนำตัวไปอะค่ะ

เขาเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยซึ่งตำรวจก็บอกว่าไม่ใช่คนในกล้องวงจรปิด

นายสำรวยบอกว่าเมื่อช่วงกลางวันตำรวจมาถามเขา
ถามว่าไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
นายสำรวยบอกผมนี่ตกใจเลย
ก็รีบปฏิเสธไปเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เมื่อวานช่วงแปดโมงเช้าออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
ตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
พอเที่ยงก็กลับมานอนที่บ้าน
เมามากเดินยังล้มเลยคลานเข้าไปนอนในบ้านอะ
สภาพของเขาไปทำอะไรใครไม่ได้หรอก
ฆ่าใครไม่ได้หรอกแล้วเขาเองก็ป่วย
เขาบอกว่าเขาเป็นโรคความจำสั้นหลงลืมด้วยนะคะ
และถ้าเหนื่อยมากเขาจะเป็นลม
แต่เขาก็ยอมรับว่าตัวเขาเองกับผู้ชาย
ในภาพจากกล้องวงจรปิด มันคล้ายกันมาก
คล้ายกันตรงไหนรอยสักค่ะ รอยสัก
รอยสักที่ขาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเขามีรอยสักที่ขาแล้วมันคล้ายกับ
ผู้ชายต้องสงสัยในกล้องวงจรปิดมากเลย
แต่นายสำรวยนามสมมุติคนนี้บอกว่า
ตัวผู้ต้องสงสัยมีรอยสักตามตัว

รูปภัณฑ์สันธารเนี่ยจริงแล้ว
ถ้าดูแบบจริงมันไม่ได้คล้ายกันนะ
คือตัวนายสำรวยนามสมมุติบอกว่า
ผมอะเตี้ยกว่าแล้วก็อวบกว่า
แต่ผู้ชายในภาพจากกล้องวงจรปิด
ผอมกว่าแล้วก็ดูสูงสูงกว่าเขาด้วย
แล้วทีนี้ค่ะนายสำรวยนามสมมุติบอกว่า
เอาจริงผมเนี่ยเป็นญาติกับผู้ตายนะ

ไม่เคยรู้ปัญหาอะไรว่าเอ๊ะเขามีปัญหาอะไรกับใคร
แต่ถ้าถามว่าผมกับผู้ตายเคยมีปัญหาอะไรกันไหม
ไม่เคยมีเป็นญาติกันด้วยซ้ำ
เขาก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ผมนะ
คาดว่าผู้ชายในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
น่าจะเป็นผู้ชายเร่ร่อน
เขาเคยเห็นมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด

ชื่อย่ออ่างเพราะเขาบอกว่าเคยเห็นอะ
แล้วมันคล้ายกับชายเร่ร่อนชื่อย่ออ่างคนนี้มากเลย

เพราะว่าในรูปตัวมันผอม

ของผมตัวมันใหญ่แล้วมันเตี้ย
เรากับคนตายรู้จักกันไหม
รู้จักกันครับเป็นพี่น้องแต่ไม่สนิทกัน
เพราะผมไม่เข้าใกล้เขาอยู่แล้ว
ให้ความบริสุทธิ์ใจเลยว่าในรูปนั้นไม่ใช่ผม

เอาล่ะทีนี้เราได้ข้อมูลเพิ่มมานะคะคุณผู้ชม
ชายเร่ร่อนชื่อย่ออ่าง
ทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่ม
ทีมข่าวของเราบอกว่าได้ข้อมูลมาแบบนี้
นายออ่างเนี่ยนะเป็นชายเร่ร่อนที่มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
ชอบมานอนที่บ้านคนอยู่ในซอยตรงนี้
ทีมข่าวก็เลยคุยกับผู้ชายคนนึง
ขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันเรียกเขาว่านายสมหมายนะคะ
ทีมข่าวคุยกับนายสมหมายนามสมมุติ
เขารู้จักกับชายต้องสงสัย
เขาบอกว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิด มันไม่ได้คล้ายนายออ่างนะ
เขาบอกแบบนี้นะไม่ได้คล้ายนายออ่างนะ
เจอนายออ่างครั้งสุดท้ายหนึ่งกันยายน
นายออ่างบอกว่าจะไปสมัครงาน
สมัครงานก่อสร้างแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
ซึ่งหลังจากวันนั้นหนึ่งกันยายนนายออ่างก็ไม่ได้มาแถวนี้
วันนี้มีตำรวจมาถามหานายออ่างเหมือนกันนะคะ ตำรวจก็มาถามหาชายเร่ร่อนชื่อย่อออ่างเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามให้ข้อมูลกับตำรวจไป ไม่รู้เหมือนกันว่านายอ
เหตุการณ์นี้หรือเปล่าแต่เท่าที่รู้จักนายออ่างมาสองปีกว่า
นายออ่างก็ไม่ได้มีพฤติกรรมโหดร้ายอะไรขนาดนี้ คือเขา โดนไล่ออกจาก

อืม ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่ได้เจอเขาอีก

ถ้าเห็นก็ธรรมดาของเขาอะ

ไม่มีไม่มีไอ้นะไอ้พวกแบบนั้นไม่มีแต่

คืนมันก็ไปแล้ว

ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรตายยังไง
เห็นแล้วเขามาคุย

สองคนแล้วที่ยังไม่ใช่

ที่อยู่ในซอยตำรวจบอกว่าคนละคน
กับคนในภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้

ตัวย่ออ่างที่เสพยาเสพติด

ตำรวจก็ไปถามหาคนที่

ผู้ชายสองคนนี้ก็เลยไม่แน่ใจ

ทีมข่าวก็ไปได้ข้อมูลจากชุดสืบสวน

ผู้ชายในภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
เป็นใครยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มอะไร

มีพยานให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

ตอนนี้ตำรวจกำลังจะนำตัวชายเร่ร่อน

ก็ต้องค่อยแกะรอยกันไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ
ผลการชนะสูตรเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่า

เธอมีร่องรอยของการถูกข่มขืนนะฮะ
คำถามก็คือว่าตอนที่เดินออกไปจากบ้านผ่านซอยไปเนี่ย
ทำไมถึงเดินตามผู้ชายคนนี้ไปได้

แล้วเสื้อตัวที่สวมในกล้องวงจรปิดเป็นลักษณะ
เสื้อเชิดสีส้มเหลืองแบบนี้แขนสั้น
แต่ที่ศพตอนไปเจอเนี่ยสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวนะฮะ

ตอนนี้ทางญาติได้รับศพ
ของนางสาวซิมมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่วัดเทียนถวายที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านก็อยู่ที่ปฐุมธานีก็เลยตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่นี่อยู่แล้วนะครับ
วันนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพสวดพระอภิษฐรรมศพกัน
ทางมูลนิธิร่วมกระตันยูก็ช่วยนำศพมาส่งที่วัดนะครับ

พี่สาวเห็นศพของน้องสาวนี่ร้องไห้แทบขาดใจ
เนี่ยฮะ บอกว่าขอสาบแช่งเลย
คนที่ทำร้ายน้องสาวจนเสียชีวิตขอให้รับเคราะห์กรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ขอให้เวรกรรมตามสนองให้ได้นี่พี่สาวของผู้ตายบอกนะครับ
พี่สาวนะฮะพี่สาวบอกว่าคนร้ายที่ทำร้ายน้องสาวนี่จิตใจโหดเยี่ยมเหลือเกิน
น้องสาวไม่เคยมีพิษภัยกับใคร ไม่เคยสร้างความไม่พอใจไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
ทำไมน้องสาวของเธอต้องมาจบชีวิตแบบนี้
ก่อนจะเจอเป็นศพเนี่ย วันก่อนจะเกิดเหตุพี่สาวบอกว่าเพิ่งซื้อพัดลมตัวใหม่ให้กับน้องสาวนะฮะ
คือตอนนั้นน้องสาวแบบโอ้โหดีใจมากได้พัดลมตัวใหม่ถึงขั้นร้องแบบรำลิเกให้ดูเลยอะ
นะฮะ วันนั้นยังอัดคลิปอยู่เลยพี่สาวบอกนะครับ
แล้ววันนั้นยังบอกกับน้องสาวว่าเดี๋ยวถ้าสิบหกกันยายนพี่ถูกรางวัลนะเดี๋ยวพี่จะซื้อชุดลิเกให้ นี่วันนั้น คุณซิมผู้ตายเขาดี ค่ะ
ใจ พี่สาวซื้อพัดลมให้ พี่สาวให้เราดูคลิปแล้วก็ เล่าให้ฟัง
ยังบอกอยู่เลยว่าเดี๋ยวสิบหกกันยายน วันลอตเตอรี่ออกฮะ
ถ้าถูกรางวัลจะซื้อชุดลิเกให้ด้วย
คุณควินกระมุดโยธินที่คุยกับพี่สาวของผู้ตายนะครับ
พี่สาวเนี่ยบอกว่าช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะ
ตอนนั้นกำลังชงโอวันตินให้กับลูกค้า
ตอนที่กำลังส่งโอนตินให้กับลูกค้า
เหมือนมีใครมาผลักมือ
จนโอวันตินเนี่ยตกหลุดลงจากมือไปเลย

แต่พอเกิดเหตุขึ้นก็เลยคิดว่าสงสัยตอนนั้น
เจ้าที่เจ้าทางอาจจะมาสื่ออะไรหรือเปล่านะฮะ

ถึงมาย้อนคิดได้ว่าหลวงปู่จวนจังหวัดสิงห์บุรีที่เคารพนับถือ
อาจจะมาบอกเหตุไม่ดีบางอย่าง
เพราะน้องสาวชอบกินโอวันตินมาก
ขณะเดียวกันเธอขอให้ดวงวิญญาณของน้องสาวไปสู่พบภูมิที่ดี
เกิดมาชาติหน้าขอให้สมบูรณ์สมประกอบนะ
ขอให้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี
ขอให้เป็นผู้ชายไปเลยเธอบอก
อย่าเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วก็มีลักษณะไม่สมประกอบ
แล้วมาเจอผู้ชายใจร้ายโหดเยี่ยมแบบนี้อีก
เธอบอกว่ามันเป็นโชคชะตาที่โหดร้ายเหลือเกินกับครอบครัวที่ต้องมาเจอแบบนี้

ไม่ขออโหติกรรมให้
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตาบาปในใจป้าก็ป้าก็ไม่อโหติกรรมให้
กระซิบเป็นคนสุดท้ายไหม
ขอให้น้องปริมไปภูมิพบที่ดี
ที่เขาอยากจะเป็นอะไรก็ขอให้เขาได้เป็น
ขอให้เขาไปเกิดเป็นลูกเจ้าลูกนาย
ขอให้เขาไปเกิดเป็นคนสมประกอบครบการสามสิบ
สอง ให้เขาไปเป็นผู้ชายในในร่างผู้ชายใจผู้ชายอย่างที่เขาอยากจะเป็น
คือผู้ตายเป็นดาวนซินโรม

ความจริงพี่สาวบอกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ด้วยนะฮะ

พี่เขยของผู้ตายนะครับ
คือบอกว่ายืนยันว่าผู้ตายเขาไม่เคยเดินไปไหนมาไหนไกลบ้านนะ
ทุกครั้งเวลามีเงินติดตัวนิดหน่อยเนี่ย
จะเดินไปอย่างมากก็ร้านค้าแถวบ้านไปซื้อน้ำซื้อขนมกิน
แล้วคนในระแวกซอยเนี่ยในระแวกที่บ้านเขารู้จักกันดีอยู่แล้ว
เขารักใคร่เอ็นดูอยู่แล้ว
เวลาคุณซิมเขาเจอใครเขาก็จะยกมือไหว้ทุกคนนะ
ส่วนใหญ่บางทีไหว้แล้วก็ขอเงินไปด้วย
ก็ตามภาษานะฮะคนแถวนั้นก็เอ็นดูก็ให้บ้างสิบบาทยี่สิบบาท
เอาไปซื้อน้ำซื้อขนมกิน
จนถึงขณะนี้ครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าใครลงมือทำร้าย
นางสาวซิมจนเสียชีวิต
หากตำรวจจับตัวมาได้พี่เขยบอกว่าอยากจะไปถามเหลือเกินว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมถึงมาทำกับผู้หญิงที่มีอาการไม่สมประกอบแบบนี้ได้
คือต่อให้เป็นคนที่ไม่รู้จักเนี่ย
มองจากภายนอกเนี่ยก็คงจะรู้ว่าเออ
เธอมีลักษณะอาการไม่ปกติไม่สมบูรณ์นะทำไมถึงหลอกลวงล่อออกจากบ้านแล้วก็ไปทำแบบนี้
พี่เขยบอกว่า ซิมนี่เป็นคนน่ารักมากนะทุกคนในครอบครัวรักและเอ็นดูนะครับ
คืออย่างเช่นเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยบอกเอายิ้มหน่อยสิซิมเขาจะยิ้มละ ยิ้มหัวเราะนะ อืม
เรียกว่าเป็นคนที่แบบสร้างความสุขสร้างสีสันให้กับทุกคนในบ้าน

ใช่ มันสร้างสีสัน ใช่เออคือมันไม่เงียบไง มันเป็นคนแบบที่เดี๋ยวเล่นลิเก
ทีนี้ค่ะสำหรับคำถามที่ว่าแล้วทำไมตัวผู้เสียชีวิตถึงเดินตามผู้ชายต้องสงสัยเข้าไปในซอยตามภาพในกล้องวงจรปิด
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะไปหาคำตอบในประเด็นนี้มาให้นะคะ

นางพรพันธ์และนายสุวรรณพี่สาวและพี่เขยของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพปากคลองรังสิต
เนื่องจากเป็นคนพบศพคนแรก
จากการสอบประคำทั้งคู่นะคะให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ไปทำงาน
ตัวผู้เสียชีวิตอยู่กับนายสังเวยซึ่งเป็นพี่ชายคนโต
ตอนเช้ามีผู้ชายคนนึงค่ะ
เป็นผู้ชายแปลกหน้าใส่ชุดสีดำค่ะ

แล้วเอากางเกงยีนขายาวมาให้หนึ่งตัว
จากนั้นเนี่ยผู้เสียชีวิตเดินตามผู้ชายคนนั้นออกไปด้วยกัน

พี่ชายตะโกนเรียกแล้ว
ตะโกนบอกแล้วว่าอย่าไปไม่ให้ไป
แต่ตัวผู้เสียชีวิตก็ยังเดินไปนะคะ
จนตอนเย็นเขาก็กลับกันมาบ้านอ้าว

มีนางอุไรรัฐเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันนะคะ
มาให้ข้อมูลว่าอ๋อเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ย

ตามเข้าไปในซอยร่วมสุขซอยเจ็ดทับยี่สิบสี่

แต่สุดท้ายสิ่งที่เจอก็คือ

อยู่ในพงหญ้าป่าละเมาะนะคะ
ทีนี้ค่ะแนวทางในการสืบสวนสอบสวน

ผู้กำกับสพปากคลองรังสิตบอกว่า

และหลักฐานต่างรวมทั้งพยานแวดล้อมด้วยนะคะ

ตำรวจบอกว่าขอให้ข้อมูลแค่นี้ก่อนได้ไหม

หาภาพจากกล้องวงจรปิดชุดหาหลักฐานชุดสอบปากคำพยานแวดล้อม

ไม่สามารถให้ข้อมูลกับนักข่าวได้นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าคาดว่าจะได้ตัวผู้ต้องหาเร็วนี้แน่นอน
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานหลายคนแล้ว
สอบปากคำคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วด้วย